วันนี้เราไปคุยกับลุงยาวมานะครับลุงยาวร้านลาบจิ้มจุ่ม
โอ้ย หลังจากที่มันมีกรณีเกิดขึ้นลุงยาวบอกว่าเนี่ย
มาที่ร้านยี่สิบคนได้ถ่ายรูปนู่นนี่นั่นจุจ๊ะแล้วก็บอกว่า
เอานี่เมนูมีเครื่องดื่มรูปเครื่องดื่มมีส่วนผสมแอลกอฮอล์

ผิดกฎหมายการโฆษณาเป็นพรบควบคุมการโฆษณาแอลกอฮอล์ค่ะ
อันนี้เจ้าหน้าที่ที่ลุงยาวบอกว่าเจ้าหน้าที่บอกนะครับ
ถ่ายรูปเสร็จปุ๊บเวลาผ่านไปนะครับ
หลังจากนั้นเจ็ดสิงหาคมมีหมายเรียกมาเป็นหมายเรียกผู้ต้องหา
คดีระหว่างคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์
และเจ้าของร้านลาบลุงยาวนะฮะ

ส่งเรื่องไปที่สพปะเกร็ดนะครับ

ซึ่งทางตำรวจเนี่ยบอกว่าแบบนี้ต้องเปรียบเทียบปรับนะครับ

ก็ปรับห้าหมื่นบาท

เพื่อให้เกิดความชัดเจนว่าเออมันเป็นยังไงกันแน่
ร้านลาบลุงยาวจิ้มจุ่มรสเด็ดเนี่ย
อยู่ที่ถนนแจ้งวัฒนะอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรีนะครับเราก็ไป
ที่ร้านนะครับวันนี้ร้านปิดนะฮะลุง ไม่ได้เปิดร้านวันนี้ ลุงบอกไม่ได้หนีอะไรนะเพียงแต่ว่า ช่วงนี้โอ้โหมีคนมาขอสัมภาษณ์เยอะเหลือเกินชี้แจงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นลุงก็บอกเนี่ยที่ร้านลุงก็มีป้ายแบบเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ยนะในเมนูก็มีแบบนี้ตามข้างร้านก็มีแบบนี้นะครับเพราะบางคนที่เขาเห็นจาค่ะ ค่ะ ค่ะอืมกภาพของร้านของลุง
ในสังคมออนไลน์บอกว่ามันเป็นเรื่อง
ขวดเบียร์หรือเปล่าแล้วก็มีติดราคาเอาไว้
ใช่คือจริงถ้าในเมนูอะค่ะมีภาพภาชนะบรรจุคือขวดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ย
มันผิดพรบควบคุมการโฆษณาแอลกอฮอล์จริง
แล้วบางจุดของร้านก็มีภาพของขวดเบียร์แล้วมีราคาอีกอะไรอย่างนี้มัน
หลักของโฆษณาเนี่ยมันมันขายได้แต่มันโฆษณาไม่ได้หรือเปล่าแบบนี้นะฮะ
ลุงยาวบอกว่าตอนเนี้ยที่เขาลดค่าปรับจากห้าหมื่นลดหนึ่งในสามเหลือหมื่นเจ็ด
ลุงก็ยังไม่ได้ไปจ่ายนะเพราะทั้งเนื้อทั้งตัวทั้งร้านลุงมีอยู่แค่หมื่นห้า
เจ้าหน้าที่ก็ผ่อนผันให้บอกให้เวลาหนึ่งเดือนไปหาเงินมานะครับ
แล้วให้มาจ่ายภายในวันที่สิบกันยายนนี้นะครับ หลังจากไปพบตำรวจมาแล้ว
ยาวก็รู้สึกว่ามันไม่ยุติธรรมมองว่าอยากให้เจ้าหน้าที่ปฏิบัติให้ชัดเจนกว่านี้
แบบไหนผิดแบบไหนไม่ผิด ลุงเองก็ไม่แน่ใจอันไหนมันผิดอันไหนไม่ผิด ค่ะ
แล้วถ้าร้านลุงผิด ร้านอื่นผิดไหม
ก็ถ้ามีเหมือนกันก็ต้องผิดทุกร้านนะถ้าพูดตรง
แล้วไปจับแบบนี้ทุกร้านไหม ก็นี่แหละค่ะ
หรือลุงโดนอยู่ร้านเดียว ก็นี่แหละค่ะ
แล้วเอายังไงกันแน่ป้ายรายการโลโก้รูปขวดราคา
คือลุงบอกลุงไม่รู้คือเอายังไงอยู่ดีเจ้าหน้าที่มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ

เขาบอกว่าผิดแล้วก็เขาไปเปิดตู้แช่ตรงนี้จะมี

หลังจากโควิดไปผ่านไปนี่ก็ยังแทบตายคือทุลักทุเลแล้วมาเจอ
อย่างนี้อีกผมก็น้อยใจว่ามันเป็นการ
บังเบียดหรือว่าเป็นการอันนี้หรือเปล่า

เซเว่นเขาก็เขียนป้ายบอกด้วยว่า

เบียร์เจ็ดสิบบาทถ้าเราไม่บอกลูกค้าเดี๋ยวมันก็จะเดี๋ยวจะหาว่าเราไม่ไม่บอกราคาไม่ติดราคากับข้าวอะไร
แล้วทีนี้มาเจอแบบนี้เราก็ท้อด้วยว่าเราขายแค่นี้ทั้งกว่าจะหาได้ทั้งลูกน้องเราก็ต้องดูแลเขา
ทั้งค่าบ้านค่าเช่ามันก็ยังอยู่เหมือนเดิมค่าใช้จ่ายเราก็ยังอยู่เหมือนเดิมลูกก็ยังเรียนอยู่เหมือนเดิม
เราก็เลยแบบหลายอย่างที่มันรุมเล้าเข้ามาหาเราเยอะมากมาย ก็อยากให้ชัดเจน
คือลุงยาวเนี่ยบอกว่าไม่ได้เจตนาจะฝ่าฝืนหรือว่าทำผิดกฎหมายนะแต่ว่ามันไม่ชัดเจนก็เลยไม่รู้อะไรผิดไม่ผิด
มาตราสามสิบสองเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องของข้อหาโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนี่ยตกลงมันแบบไหนอะไรยังไงกันแน่
อยากจะให้เอาให้ชัดนะมาตราสามสิบสองของพรบควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ เราก็พยายามถามไปยังเจ้าหน้าที่นะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
จะไปให้ความช่วยเหลือทางด้านคดีไปให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย
ว่าเรื่องนี้ตกลงมันผิดไม่ผิดอะไรยังไง

คืออันนี้ต้องบอกก่อนว่าจริงแล้วมันมีบรรยัติเอาไว้จริง
ว่าถ้าเกิดสมมุติมีการโฆษณาเป็นเป็นผลิตภัณฑ์ที่มีเป็นขวด
โลโก้ยี่ห้อชัดเจนเขียนราคาอันนี้ถือว่าเป็นการโฆษณา
ถ้าอยู่ในเมนูอะค่ะมีรูปน่ะยังไงก็ผิด
หรือกระทั่งเป็นแก้วแล้วก็เป็นน้ำสีเหลืองแบบเบียร์

อันนี้ต้องศึกษาไว้สำหรับคนที่ต้องขายแอลกอฮอลในร้านอาหารนะคะ ครับ
เพราะว่าถ้าเกิดเขามาตรวจสอบก็คือผิดแน่นอนจริง